เริ่มต้นดูความคืบหน้าคดีนี้ก่อนนะครับคดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่
หลานชายนะครับฆ่าอาแท้ อาที่เป็นผู้หญิงแล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือมาตลอด
ติดยาเสพติดยังไปประกันตัวให้สุดท้ายหลานหลอนยาเสพติด ฆ่าอาแล้วก็เอาศพอาเนี่ย
ใส่ถังใบนี้ไปอำพรางเอาไว้ที่เมนที่สุสานแถวบ้าน
ค่ะ ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ ผู้ต้องหาฮะคนนี้ครับ
ที่ถูกคุมตัวได้ตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเจอหลักฐานหลายอย่าง
ว่าโอ้โหมันก็เหมือนกับที่เจอที่บ้านเลยนะฮะบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
บ้านสรรบ่อเย็นตะบนโปงทุ่งอำเภอดอยเต่า
นายธานินใหม่ปาอายุสามสิบห้าปีชื่อเล่นชื่อในโสด
เมื่อวานนี้เนี่ย เค้นไปเค้นมายอมรับสารภาพว่า
หลอนยาเสพติด เสพยาไปหลายเม็ดยาบ้า ค่ะ
แล้วตอนที่อาเดินกลับมาที่บ้านคิดว่าอาเป็นปีศาจ
จะมาทำร้ายแล้วก็ท้าทายว่าแน่จริงก็เข้ามาสิ
ก็เลยลงมือฆ่าอาไป แต่วันนี้เนี่ยเขาบอกอีกอย่างหนึ่งนะ ค่ะ
อ้าว ยังไง เขาบอกว่านางอาคอนสมคำอายุห้าสิบเก้าปี
ที่เป็นอาของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ฆ่า นะ เอาเหรอคะ
เขาบอกเขาไม่ได้ฆ่านะแต่เขาบอกว่ายังไงเนี่ย
เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับนี่เป็นภาพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสพแม่กาที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่
คุมตัวนายธานินหรือว่าในโสดออกมานะครับ
คุมตัวไปศาลจังหวัดฮอดเพื่อนำไปรายงานตัว
เกี่ยวกับเรื่องของคดียาเสพติดนะครับ
วันนี้ต้องยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่เขาฆ่าอาตัวเองไปก่อนนะฮะบอกว่าต่อยไปเอาไม้ฟาดไปอะไรไป
จนเสียชีวิตตอนหลอนยาค่ะนะเนื่องจาก สำนวนคดีเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยสมบูรณ์ แล้วต้องรอให้ศาลจังหวัดฮอด อืม
อนุมัติหมายจับในโสดก่อนเกี่ยวกับข้อหาเรื่องของการฆ่าคนตาย
วันนี้จึงยังไม่ทำแผนนะครับแต่พาไปสารจังหวัดฮอด
นำไปส่งตัวเกี่ยวกับเรื่องของการพบสารเสพติดในร่างกาย ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับตอนที่ในโสดถูกนำตัวออกมาเพื่อจะไปศาลเนี่ย
ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามถามว่าเออตกลงแล้วเนี่ย
มันขนาดนี้เลยเหรอเห็นตำรวจบอกที่สารภาพเนี่ย
บอกว่าหลอนยาถึงขั้นเห็นอาเป็นปีศาจ ในโสดเนี่ย ไปไปมาเช้าวันนี้บอกกับผู้สื่อข่าวฮะ
ที่ไปตามเรื่องนี้อยู่ฮะบอกผมไม่ได้ทำ
อ้าววันก่อนบอกตำรวจในห้องสืบสวนบอกผมทำเอง
วันนี้บอกผมไม่ได้ทำไม่ได้ฆ่าใคร ถ้าพี่ไม่เชื่อผมนะ เดี๋ยวคอยดูได้เลย
เดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลผ่านระบบระบบดาวเทียมไปให้ดู
บอกผ่านระบบดาวเทียมเลย มายังไงล่ะน่ะ
นี่ฮะวันนี้เขาบอกว่าอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ไม่ได้เมาอะไรสักอย่างเลยอืม
คุณภาคภูมิน่าจะรู้ดีนะคะ ทำไมฮะ บอกไม่ได้เมาอะไรสักอย่าง
เขาบอกไงว่าคุณพวกพี่น่าจะรู้ดีนะ
ไม่เนี่ยก็เพิ่งเจอกันเช้าวันนี้นี่แหละ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราก็ไปตามคดีนี้อยู่เนี่ย
บอกเมื่อวานเขาบอกว่าเนี่ยสารภาพกับตำรวจบอกผมฆ่าเอง เออบอกยอมบอกทุกอย่าง เช้าวันนี้บอกผมไม่ได้ฆ่าไม่ได้เมายาอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวจะส่งรูปให้พวกพี่ดู ส่งผ่านทางระบบดาวเทียมด้วย ก็สุดท้ายตำรวจก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลก่อนนะฮะ ฟังแล้วก็ไปไม่ถูกเหมือนกันเนาะ ดิฉันต้องเอาอะไรรับเนี่ย
เดี๋ยวเรื่องการแจ้งข้อหาเรื่องการฆ่าคนตายทำแผนเนี่ยเดี๋ยวดูความคืบหน้ากันอีกทีหนึ่ง
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับน้องสาวของผู้ตายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นางอารีปุตนะอายุห้าสิบห้าปีน้องสาวของนางอาคอนนะครับ
นี่เป็นคนที่ออกช่วยตามหาด้วยนะครับ
คือก่อนหน้านี้ก็ไปหาปลาอยู่ด้วยกัน
แล้วพี่สาวบอก ลูกโทรมาบอกไม่สบายเดี๋ยวกลับไปก่อน
กลับไปที่บ้านเนี่ยไปเจอหลานชายคือนายธานินเมายาอยู่ก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต

นางอารีบอกว่าวันที่ออกตามหากันเนี่ย
เป็นคนกดโทรศัพท์มือถือหาพี่สาวนะครับ
แล้วได้ยินเสียงโทรศัพท์มือถือเนี่ย
มันดังมาจากเตาเผาบนเมนที่สุสานแถวบ้าน
ห่างจากบ้านแค่ประมาณห้าร้อยเมตร
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับนางอารีนะครับ
หลังจากที่ได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วว่า
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุคือในโสดหลานชาย
คือก็คือหลานชายทั้งของนางอารีแล้วก็ของนางอาคอนผู้ตายนั่นแหละนะครับ
นางอารีบอกว่าเชื่ออยู่แล้วว่าเหตุการณ์นี้
ต้องเป็นฝีมือของในโสดหลานชาย
เพราะคงไม่มีใครหรอกที่จะมาทำร้ายนางอาคอนได้
คือนางอาคอนเนี่ยเปรียบเสมือนผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านที่ทุกคนเคารพรัก
เธอก็สงสัยในโสดหลานชายอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้ยิ่งสงสัยไปใหญ่
คือสงสัยว่าโอ้โหนี่ต้องเมายาบ้าขนาดไหนเนี่ย
ถึงขั้นหลอนจนจำหน้าอาตัวเองไม่ได้
เห็นหน้าอาตัวเองเป็นปีศาจ
นางอารีบอกว่าท่านในโสดเนี่ยไม่ได้เสพยาบ้านะ
จะมีหน้าที่คอยปีนต้นลำไยตัดแต่งกิ่งคอยเก็บลูกลำไย
เวลาไปก็ไปกับนางอาคอนผู้ตายนี่แหละ
ไปกันสองคนอาหลานนะไปช่วยกันทำงาน
ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าในโสดเนี่ย
จะมาก่อเหตุฆ่าอาแท้ที่คอยช่วยเหลือมาตลอด
อย่างพ่อในโสดก็บอกก็มีนางอาคอนนี่แหละ
ที่คอยช่วยเหลือเวลาถูกจับคดียาเสพติด

นางอารีบอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ย
ลงโทษในโสดเนี่ยแบบแจ้งข้อหาเอาให้หนักที่สุดถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย

เพราะไม่รู้ว่าถ้าเกิดวันดีคืนดีในโสดเนี่ย
พ้นโทษออกมาเนี่ยแล้วมาอยู่ที่บ้านเนี่ย
อารวาสทำร้ายใครในหมู่บ้านอีกหรือเปล่า
พี่อารีนึกไหมว่าจะต้องเป็นนายโสดที่เป็นคนทำ?

เพราะว่าอะไรครับทำไมถึงคิดว่าเป็นเขาเนี่ยแหละ

มันหลายปีเนอะแกก็ฆ่าคนกันเนี่ย
แล้วจากเรื่องที่เขาบอกต่างนานา

จนมองเห็นพี่อารีเป็นคนอื่นปีศาจอะไรอย่างนี้
เขาเคยทำอย่างนี้กับคนอื่นหรือเขาเคยสอนแบบนี้บ้างไหมครับ

ถามเขาครับผมผมน้าน้ามันห้องน้า
เวลาเวลาแกใส่น้ำไปนะแกชอบอู้คนเดียว
มาบ้านมาบ้านกลัวท้อม
ก็คือเหมือนกับอยากให้เอาไป เออเอาไปเลยเอาไปสังหารฆ่าตายเลยค่ะมันมี
เดี๋ยวที่เป็นข้าวที่เขาว่าข้าวแต่ว่าผีอันนี้แล้ว
หาสักเถอะมัน ไม่เคยหาสักเถอะ
ทีนี้มันมีเรื่องประหลาด

สัมภาษณ์ครอบครัวของผู้ตายของนางอาคอนเนี่ยนะคะ
ก็ได้ยินชาวบ้านนั่งจับกลุ่มคุยกัน
เขาคุยกันว่าไงรู้ไหมคะ เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยนะ ยังไงฮะ
หลังจากที่ศพของนางอาคอนถูกนำมาตั้งสวดอภิษฐรรมคืนแรกที่บ้าน
มีชาวบ้านที่มาร่วมงานเนี่ยพอฟังสวดเสร็จสองทุ่มก็แยกย้ายกลับบ้าน
ตอนกลางดึกอยู่อยู่ชาวบ้านได้ยินเสียงค่ะ
ไม่ใช่เสียงหมาหอนนะ ได้ยินเสียงช่วยเฮาด้วย เอาเสียงอะไรอีกอะ
ได้ยินเสียงร้องแบบนี้บอกว่าช่วยเราด้วย
อยู่ที่บริเวณเมนสุสานที่พบศพนางอาคอน
ได้ยินเป็นร้องอยู่สองสามใช่ไหม อะไรนะคะ
ได้ยินเป็นภาษาถิ่นทางเหนือ ได้ยินภาษาถิ่นทางเหนือว่าช่วยเฮาด้วย
ช่วยฮาด้วยฮาก็คือตัวเรานี่แหละ
เรียกอยู่สองสามครั้งแล้วเสียงก็เงียบไป
ทีมข่าวเราก็เลยอ้าวเอ๊ะมันยังไงเดี๋ยวขอไปสอบถามซะหน่อย
ก็เดินไปหาชาวบ้านนะคะก็ไปเจอกับนางสุ่มตาแก้ววัยเจ็ดสิบปี
เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านสรรบ่อเย็นที่อาศัยอยู่ใกล้กับ สุสานท้ายหมู่บ้าน
บ้านเขาอยู่ห่างกันประมาณสองร้อยเมตรเอง
ครับก็เลยถามนางสุ่มบอกพี่ได้ยินเสียงไหมที่ชาวบ้านเขาคุยกันอะ
คนนี้คือบ้านอยู่ใกล้ที่สุดแล้ว อยู่ใกล้ที่สุดแล้วห่างจากเมนเนี่ยสองร้อยเมตร

ใช่ก็เลยถามว่าพี่พี่ได้ยินไหมเดี๋ยวคุณนัทพงศ์ก็ไปถาม
นางสุ่มบอกว่าไม่ได้ยินนะ ไม่ได้ยิน
รู้เรื่องนี้จากที่สื่อนำเสนอนี่แหละ
ก็อยู่บ้านก็พยายามลองฟังดูเหมือนกันนะพอได้ยินข่าวเนี่ย
แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยจริง
แต่คิดว่าถ้าจะมีเสียงจริงก็คงจะเป็นนางอาคอนแหละ
เพราะน่าจะยังมีห่วงหลายอย่างอย่างที่ใหญ่เลยก็คือน่าจะห่วงคุณแม่ ครับ
สักอย่างเจ้า ไม่ได้หยิบอะไรแปลกแปลกปลอมไม่มีนะ บะหมี่เจ้าเปรี้ยว มืด เพราะว่าไฟมันก็มันจะนักนะลูก บะหมี่เจ้า ไม่ค่อยมีใครพลุกพล่าน ปกติกี่โมงกี่โมงจะเงียบเลย กี่โมงครับ จะ ประมาณข้ามเนาะกินข้าวแรงกินอย่างกันแล้ว จะอยู่บ้านเผยบ้านมอนแต่บ่ซุ่นชั่นไปไหนเจ้า ไหนๆเห็นนางสุ่มบ้านอยู่ใกล้คุณณัฐพงศ์ก็เลยถามเพิ่มนะคะว่าคืนวันเกิดเหตุ
ที่ในโสดเนี่ยอำพรางร่างของนางอาคอนด้วยการเอาขึ้นรถเข็น
เอาถังครอบแล้วก็เข็นมาที่เมนเข็นยัดเข้าไปในเมนเนี่ย

คืนวันที่ยี่สิบสองธันวาคมเนี่ย นางสุ่มก็บอกคืนนั้นน่ะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยจริงจริงนะคือถ้ามันมีอะไรผิดปกติขึ้นมาจริงจริงอะ
หมาในหมู่บ้านจะต้องเห่าแล้วแต่ก็อีกอะค่ะ
มันเป็นเวลาช่วงกลางดึกเนาะครับชาวบ้านปกติเนี่ยนะคะ

อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
ได้ยินว่าดังออกมาจากเมนของสุสานบ้านสรรบ่อเย็นเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะ คุณณัฐพงศ์ก็ไปคุยกับสัปเหร่อบ้านสันบ่อเย็นนะครับ
นายประเสริฐปานแก้วอายุสี่สิบเจ็ดปีนี่ฮะนายประเสริฐนี่เป็นสัปเหร่อของบ้านสันบ่อเย็นนะครับ
เขาบอกว่า ไอ้เสียงขอความช่วยเหลือ ที่ว่ากันว่าเป็นเสียงของนางอาคอนผู้ตายเนี่ย ก็มีคนมาถามเขาเหมือนกัน
แต่ขอยืนยันเลยว่าไม่น่าจะใช่นะฮะถามว่าถ้าไม่ใช่แล้วจะเสียงใคร
ถ้าเกิดว่าคนที่เขาได้ยินเขาบอกเขาได้ยินจริงนะนายประเสริฐบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเสียงของใครนะครับเพราะที่นี่เนี่ยเอาจริงนะ คือวิญญาณเร่ร่อนสัมภเวสีมันก็เยอะมาก
แต่เขาเชื่อว่าไม่ใช่นางอาคอนหรอกนะครับ สถานที่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ที่เป็นเมนเผาศพของหมู่บ้านเนี่ยอยู่ที่สุสานบ้านสรรบ่อเย็นนะฮะ
ไม่ใช่ของวัดนะครับเป็นของหมู่บ้านนะเขาจะทำพิธีกันเองอะไรพวกนี้นะครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นเมนเผาศพ ที่เคยจัดพิธีเผาศพไปแล้วสี่ศพนะฮะ
นายประเสริฐที่เป็นสับปะเรอบอกกับเรานะครับ ศพของนางอาคอนเนี่ยยังไม่ได้เผานะ
แต่ก็ถือว่าเป็นศพที่ห้าที่มาอยู่ที่เมนเพราะว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ย
เอามาวางเอาไว้บนเชิงตะกอแล้วเอามาอำพรางไว้ตรงนี้
แต่ถ้าไม่นับบนเมนนะ ถ้าเอาแบบเผาด้วยแบบเผาแบบเชิงตะกอนอะ
เผาแบบด้านล่างอะนะฮะ ตรงเนี้ยเผามาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าสิบศพ
เพราะฉะนั้นถ้าถามเขาว่าเสียงที่บอกโอ้โหช่วยด้วยช่วยเราด้วยเนี่ย
เป็นเสียงใครต้องการสื่อสารอะไร เขาไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะแต่เชื่อว่าไม่ใช่เสียงนางอาคอนนะ เอาละเพื่อความสบายใจครับ
สับปะเรอประเสริฐก็เลยบอกว่า ชาวบ้านจะได้ไม่หวาด
กลัวไม่กังวลกันด้วยหารือกับพระอาจารย์แล้วนะ
อาจารย์ที่วัดบ้านโปงวัดในพื้นที่เดี๋ยวเสร็จงานเผาศพนางอาคอน
นะฮะ จะนิมนต์พระห้ารูปนะ อาหารคาวหวานต่างบุรีหมากพลู
มาทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณแถวนี้ปลดปล่อยให้ทั้งหมด
ชาวบ้านจะได้อยู่ที่นี่โดยไม่ต้องหวาดกลัวกันอีก
ไม่มีอะไรไม่มีใครเข้ามา เพราะว่ามันกับ เขาบอกว่า
เตรียมงานไว้นะจะแบบกับเป็นถ้าเรามาถางก่อนเนอะ
ถ้าไม่มีงานเขาบอกว่าเตรียมงานไว้อันนี้ก็เลยปล่อยลงปล่อยลง
ล็อกหลังไปผมไม่อยากเชื่อเหมือนกัน ว่ามันมันมาได้ยังไงอะ
เสียงผู้ชายคนมีอายุแน่นอน เป็นคนในหมู่บ้านไหมครับ ไม่ มันน่าจะไม่ใช่เนอะ แบบนี้
เสียงเสียงแบบกับคนแก่คนมีอายุน่ะ
พี่ประเสริฐบอกถ้าที่ฟังที่เขามาถามถามเนี่ย
บอกเสียงแบบเหมือนคนแก่แก่คนมีอายุ ค่ะ
เสียงลักษณะผู้ชายผู้ชายอะไรอย่างนี้ก็คงจะไม่ใช่นางอาคอนหรอก
แล้วเมนตรงนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยมาทำความสะอาด
เตรียมอะไรกันหรอกเป็นของหมู่บ้านเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องของ
ลางไม่ดีคือมีคนตายเมื่อไหร่ค่อยว่ากันนะครับ
ศพนางอาคอนนะครับตอนนี้ญาติได้ติดต่อขอรับศพจากโรงพยาบาลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากชนะสูตรเสร็จนะครับ ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดบ้านโปงนะครับ
วันนี้เป็นการสวดศพคืนที่สอง ญาติพี่น้องก็ยังทำใจไม่ได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับทุกคนก็โศกเศร้าเอาแต่ร้องไห้กันนะฮะ
พิธีศพเนี่ยจะสวดศพทั้งหมดสามคืนนะครับพรุ่งนี้อีกคืนนึงนะฮะ
คืนวันอาทิตย์นะครับจะชาปนกิจศพวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับ
จันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมครับ